ส่วนรถไฟฟ้าสายสีน้ำเงินส่วนต่อขยายช่วงหัวลำโพงบางแคก็มีความคืบหน้าในการก่อสร้างไปแล้วกว่าร้อยละแปดสิบนะครับ
ขณะที่สถานีสนามชัยที่เน้นโชว์ความสวยงามของสถาปัตยกรรมไทยในชั้นจำหน่ายตั๋วก็สร้างเสร็จเร็วกว่าแผน
แล้วก็เตรียมจะเปิดให้ประชาชนได้เข้าชมด้วย จะสวยแค่ไหนไปติดตามจากคุณลินดาอุตมะครับ
ความงดงามดั่งท้องพระโรงในสมัยกรุงรัตนโกสินทร์ภายในสถานีสนามชัย ใจกลางเกาะรัตนโกสินทร์ทำให้สถานีแห่งนี้ได้ขึ้นชื่อว่าเป็นสถานีรถไฟฟ้าที่สวยที่สุดในประเทศไทย
สถานีสนามชัยออกแบบโดยศิลปินแห่งชาติสาขาทัศนศิลป์ต้องการให้ผู้โดยสารรู้สึกเหมือนเข้าสู่พระราชวังด้วยการตกแต่งลายไทยอันวิจิตรเกือบเสร็จสมบูรณ์แล้วทำให้สถานีนี้ก่อสร้างได้เร็วกว่าแผนเกือบร้อยละห้าหรือก่อสร้างเสร็จไปแล้วร้อยละเก้าสิบเจ็ด
ความงดงามของสถาปัตยกรรมที่สถานีสนามชัยนะคะ ถือว่าเป็นอีกหนึ่งเอกลักษณ์ในส่วนของรถไฟฟ้าสายสีน้ำเงินค่ะ และในปลายปีนี้นะคะ จะเปิดให้ประชาชนเข้ามาสัมผัส แล้วก็มาเก็บภาพบรรยากาศ ก่อนที่จะเปิดให้ประชาชนได้ใช้บริการนะคะ ในปลายปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ค่ะ
สถานีรถไฟฟ้าสนามชัยยังเป็นจุดเริ่มต้นของอุโมงค์ลอดแม่น้ำเจ้าพระยาความยาว สองจุดหก กิโลเมตรเพื่อข้ามไปฝั่งธนบุรีจากการสำรวจภายในสถานีพบว่าเจ้าหน้าที่เร่งมือทำงานและคาดว่าการขุดเจาะอุโมงค์ฝั่งตะวันออกจะแล้วเสร็จภายในวันที่ ยี่สิบห้า พฤศจิกายนนี้
ประธานคณะกรรมการการรถไฟฟ้าขนส่งมวลชนแห่งประเทศไทย หรือรฟมระบุว่า
ความก้าวหน้าในภาพรวมของการก่อสร้างรถไฟฟ้าสายสีน้ำเงิน ส่วนต่อขยายช่วงหัวลำโพงบางแค และช่วงบางซื่อท่าพระ
ในภาพรวมณสิ้นเดือนกรกฎาคมปี สองพัน
งานโยธาแล้วเสร็จร้อยละ
สำหรับการเดินรถเนี่ยทำสายสีน้ำเงิน ส่วนต่อขยาย
ในขณะนี้เราก็ทราบอยู่แล้วว่าทาง คอตช ทางครม.ได้ประกาศใช้ม.
สี่ นะซึ่งเราก็เร่งดำเนินการ
เมื่อวานนี้ก็มีการประชุมคณะกรรมการ
แล้วก็จะส่งให้กระทรวงภายในอาทิตย์นี้
นะครับก็คิดว่ากระทรวงโดยท่านรัฐมนตรี
ท่านอาจจะใช้เวลาตามกรอบก็คือสิบห้าวัน
หลังจากนั้นก็จะส่งให้คณะกรรมการตามมาตราสามสิบห้าและสี่สิบสาม
ไปพิจารณาหลักเกณฑ์ในรายละเอียด
แล้วก็เจรจากับคู่สัญญา
ก็คาดว่าปลายปีนี้เราจะได้ผู้สัมประธานเดินรถ
สำหรับงานระบบรางจะเริ่มดำเนินการในเดือนกันยายนนี้
โดยที่รฟมวางแผนทยอยเปิดเดินรถเป็นช่วงๆ
และเปิดจนครบในเดือนตุลาคม สองพัน
เมื่อเดินรถไฟฟ้าสายสีน้ำเงินทั้งเส้น
จะมีสถานีทั้งหมด สามสิบแปด สถานี
ส่วนค่าโดยสารจะไม่เกินจากอัตราของสายสีน้ำเงินเดิม ช่วงหัวลำโพงบางซื่อ
ที่เก็บค่าแรกเข้า สิบหก บาทต่อเที่ยว

สถานีละไม่เกิน สอง บาท สูงสุด สี่สิบสอง บาท

ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน